ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดตราดเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมามีเหตุ
โอ้โหคือทำร้ายกันถึงขั้นเสียชีวิตไปสองศพนะเจ็บอีกหนึ่งคน
คนที่ทำร้ายเนี่ยเป็นลุงอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว
เช่าห้องอยู่ใกล้ใกล้กันบอกว่าอีกห้องนึงเนี่ยโอ้โห

ห้ามหลายครั้งแล้วไม่เงียบสักที
เอาไม้ไปตีกันนะครับเป็นเหล็กแป๊บนะฮะไม่ใช่ไม้เหล็กแป๊บเนี่ยไปฟาดไปตีเขาแล้วเข้าศีรษะทุกคน
คนนึงนี่เสียชีวิตอยู่คาที่เกิดเหตุตรงหน้าห้องตรงนี้เลยนะครับ
อีกคนนึงเสียชีวิตโรงพยาบาลอีกคนนึงยังเจ็บอยู่นะครับ
ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้นะฮะ ห้องเช่าตรงนี้เนี่ยเขาดื่มเหล้ากันนะดื่มเหล้ากันอยู่นะครับ
แต่ว่าคนที่อยู่ข้างห้องบอกเสียงดังเหลือเกินนะครับ
เป็นพื้นที่ข้างโบราณสถานแถวถนนหลักเมืองตราด
ตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดตราด ตรงนั้นมีห้องเช่าอยู่นะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุทีแรกแจ้งเหตุกันเนี่ยคือมีคนบาดเจ็บสามคน
มาดูสามคนเนี่ยมีแผลบาดเจ็บที่ศีรษะหมด
เลือดไหลออกเยอะแยะไปหมดนะฮะ
คือหนึ่งในนั้นเนี่ยวิ่งออกมาจากห้องมาขอความช่วยเหลือจากร้านค้าแถวนั้นนะครับ
คือในเด่นเจริญสิริอายุสี่สิบสองปี เพื่อนอีกสองคนก็ถูกเหล็กแป๊บฟาดศีรษะเข้าไปเหมือนกัน ค่ะ
คือนายเด่นเนี่ยบาดเจ็บนะไม่เสียชีวิตแต่อีกสองคนนึงเสียชีวิตนะครับ
อีกสองคนเนี่ยมีนายสมชายพานทองกล้าวอายุสี่สิบแปด นะบาดเจ็บที่ศีรษะ
ทีแรกเนี่ยในสภาพเจ็บเนี่ยคือนั่งอยู่ในห้องเช่าแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเนี่ยถึงขั้นเลือดคั่งในสมองเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
อีกคนนึงเนี่ยนายพิมลกอเซ็มอายุหกสิบห้านอนคว่ำหน้าอยู่หน้าห้อง
เหมือนภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่กู้ภัยไปถึงแล้วเขายังอยู่หน้าห้อง
มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลชะกันที่ศีรษะนะฮะบาดเจ็บสาหัส
ตอนกู้ภัยมาถึงก็ชีพจรเต้นอ่อนแล้วพยายามช่วยปั๊มหัวใจ
แต่ช่วยไม่ทันนะครับนายพิมลเสียชีวิตครับ
คนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนครับทุกผู้ชมครับ นายศักดาบำรุงศักดิ์อายุห้าสิบเก้าปี
เป็นคนที่อาศัยอยู่ข้างห้องนั่นแหละเป็นเพื่อนข้างห้องกับกลุ่มผู้เจ็บผู้ตาย
รอมอบตัวกับตำรวจ แล้วก็ยอมรับกับตำรวจบอกว่าผมนี่แหละ
เป็นผู้ลงมือก่อเหตุทำร้ายเขาเองนี่ฮะนั่งรออยู่ตรงนี้ครับ
ยกมือไว้ยกมือไว้ยกมือยกมืออย่างนี้ยกมือขึ้นศีรษะ ยกมือไว้ยกมือไว้ยกมือยกมืออย่างนี้ยกมืออย่างนี้ ยกมือขึ้นศีรษะตั้งศีรษะไว้ โอเค
นี่ครับถูกคุมตัวได้ตำรวจก็ต้องจับใส่แมสก่อน
เพื่อความปลอดภัยในช่วงเวลานี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นายศักดาบอกว่าเขาเช่าห้องอยู่ที่นี่มาสามปีแล้ว
ส่วนห้องข้างเนี่ยมีนายพิมลเนี่ยมาเช่าอยู่สักปีนึง
นายพิมลก็คือคนที่เสียชีวิตอยู่หน้าห้องเลยครับทุกผู้ชมครับ
นายพิมลเนี่ยอันนี้นายศักดาเขาอ้างนะ บอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่มาปีนึงเนี่ย
นายพิมลชอบชวนเพื่อนมาดื่มเหล้าที่ห้องแล้วส่งเสียงดังเป็นประจำ
เขาก็พยายามพูดเตือนหลายครั้งแต่ถูกนายพิมลด่ากลับอยู่เรื่อย
บางทีไล่เขาไปหาที่อื่นอยู่ไปอยู่ป่าช้านู่นถ้าอยากอยู่เงียบ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นายศักดาบอกว่านายพิมลชวนเพื่อนมาสองคน
ก็เป็นคนเร่ร่อนนะมานั่งดื่มเหล้าแล้วก็เนี่ยฮะเสียงดงเสียงดัง
ก็เลยมีปากเสียงกันอีกแต่คราวนี้นายศักดาบอกว่าทนไม่ไหว
ไปคว้าท่อนเหล็กยาวประมาณหนึ่งเมตร ก็ไปถึงก็ฟาดเขาเลยฮะสาม
คนนี้ก็ไม่ทันตั้งตัวกระโดนเข้าไปที่ศีรษะนะครับ
คือเขาก็อ้างว่าสามคนนี้เนี่ยก็มีท่อเหล็กนะจะมาทำร้ายเขาเหมือนกัน
เขาก็ต้องเนี่ยป้องกันตัวเข้าไปเหมือนกันอะไรประมาณอย่างนี้

ระงับจิตใจไม่ได้มันก็เป็นอย่างนี้นี่แหละใช่ไหมฮะจะไปทำอะไรได้แล้วก็อยู่ใกล้
ใกล้กันขนาดนั้นเลยอะใช่ไหม วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้น
ไปจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ พบว่า ห้องพักสองห้องเนี้ย
ห้องของนายพิมลผู้ตาย กับห้องของนายศักดาผู้ก่อเหตุเนี่ย
ทั้งสองห้องเขาอยู่ติดกันเลยนะครับเลขที่
หนึ่งหกหนึ่งทับแปดกับหนึ่งหกหนึ่งทับเก้า ติดกันเลยนะครับ ค่ะ
นะสองห้องนี้ก็ถูกล็อกกุญแจเอาไว้นะ
แต่คราบลงคราบเลือดนี่โอ้โหหน้าห้องนายพิมลยังมีอยู่กองใหญ่เลย
สามคนก็ถูกตีศีรษะเข้าไปนี่ฮะได้คุยกับ
เพื่อนที่เป็นเพื่อนห้องเพื่อนบ้านอยู่แถวนั้นนะฮะเรืออากาศโทอำพันธ์นะครับ
เป็นทหารอากาศท่านเกษียณแล้วนี่ฮะ คุณลุงก็บอกว่าอ๋อใน
พิมลกับนายเพื่อนกับเพื่อนเนี่ยนะนายพิมลผู้ตายเนี่ย
เขาก็ชอบมานั่งดื่มเหล้ากันที่ห้องนี่แหละเวลาเมาแล้วก็ส่งเสียงดัง
ส่วนตัวนายศักดาผู้ต้องหาเขาทำงานก่อสร้างนะไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ก็นี่แหละอยู่ห้องติดกันก็อาจจะเป็นชนวนเรื่องโมโหนะ
เรื่องเสียงดังแล้วก็ห้ามกันไม่ฟังอะไรประมาณอย่างนี้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะศพของนายพิมลนะคะ
ก็เป็นชาวมุสลิมอะนะคะลูกชายก็ติดต่อรับศพ
พ่อไปทำพิธีนะคะอาบน้ำศพที่มัศยิต
ในพื้นที่อำเภอเมืองตราดแล้วก็ละหมาดฝังไปเมื่อสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
นายวิศนุกอเซมลูกชายอายุสามสิบ
เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าเย็นเมื่อวานยังเจอพ่ออยู่เลย
พ่อยังถามถึงหลานสาวอยู่เลย บอกให้ซื้อของไปให้หลาน
ไม่คิดว่าการคุยกันครั้งนั้นจะคุยกันครั้งสุดท้าย
อยากจะบอกพ่อว่าผมทำได้แค่นี้นะพ่อ
คาดคิดมาก่อนว่าพ่อจะเสียชีวิตแบบนี้
ในฐานะลูกก็เตือนตลอดอย่าดื่มเยอะอย่าดื่มเยอะ

ที่ผ่านมาค่ะพ่อเลิกกับแม่
เขาก็ออกไปเช่าห้องใช้ชีวิตคนเดียวตามลำพัง
เช่าห้องค่าเช่ากว่าเดือนละแปดร้อยไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร
ใช้เงินผู้สูงอายุและเงินคนพิการ
คือพ่อพิการที่มือข้างขวานะคะ
พ่อก็จะติดต่อหาลูกก็เวลาจะมาขอเงินไปซื้อยา
ก็เป็นความดันด้วยโรคหัวใจด้วย
ลูกบอกว่าที่พ่อถูกทำร้ายแบบนี้มันรุนแรงเกินไป
พ่อเป็นคนพิการนะมาทำกันขนาดนี้
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ เสียใจอยู่ครับเพราะคนข้างๆกันเองที่มาทำร้าย
แล้วก็กินเหล้าก็ไม่น่าทะเลาะกันถึงขนาด
ลงไม้ลงมือตีเจ็บปางตายตรงนั้นเลยครับ อืม
แต่ถามว่าติดใจไหมผมก็อยากรู้ว่าทำเพื่ออะไร
เพราะอะไรมันต้องสาเหตุอะไรเพราะอะไรกัน

เพราะทำเกินกว่าเหตุครับอยากตำรวจดำเนินงานดำเนินการ
ถึงที่สุดเลยครับ แต่เขาก็มีอ้างนะว่ากลุ่มของคุณพ่อเองมีการถืออาวุธหรือเตรียมท่อนเหล็กไว้รอที่จะทำร้าย
แต่จากที่ผมไปที่บ้านเกิดเหตุมาก็ไม่ค่อยมีอาวุธอะไรเลยครับ
แต่ข้าวของกระจัดกระจายอยู่แล้วก็มีเลือดเป็นกองอยู่เท่านั้น
พูดประจำครับบอกว่าอย่ากินนั้นเลยกินแล้วร่างกายตัวเองไม่ดีครับ
บางทีเขาก็ฟังบางทีเขาไม่ฟังผม ผมก็ห้ามเขาไม่ได้
ด้านนางสาวมาเรียมน้อยปลาอายุหกสิบเจ็ด
แม่ของนายสมชายพอรู้ว่าลูกเสียชีวิตเมื่อช่วงบ่าย
หลังมีอาการเลือดข้างในสมองเนี่ยก็บอกว่าโอ้โห
ทำไมต้องทำกันถึงตายแบบนี้มันเรื่องแค่นี้เอง
ก็ยอมรับว่าลูกชายชอบดื่มเหล้า แต่ไม่เคยทำร้ายใครนะ จ้ะ
ก่อนเกิดเหตุญาติเล่าให้ฟังว่านายสมชายเคยมาขอดอกไม้ที่บ้านสองรอบ
แต่ไม่ยอมบอกว่าจะเอาไปทำอะไรญาติก็ไม่ให้
ก็เลยมองว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกับลางสังหรณ์
เพราะมันไม่ได้ทำอะไรที่ว่าจะให้เป็นลางเลยหรือว่าอะไรสักอย่างไหม
ปกติลูกชายชอบดื่มเหล้า ประจำแต่มันไม่ใช่คนเกเร
แต่เออเพื่อนมีเยอะห้าบาทสิบบาท

แล้วเขาเชื่อฟังไหมคะ

เขายอมตายเขาว่างั้นมันอดไม่ได้
ส่วนพี่ชายของนายสมชายอะนะคะ
พอรับศพน้องชายมาทำพิธีก็บอกเลยว่าเศร้าใจมาก

ทั้งที่ไม่ได้เป็นต้นเหตุของเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนเร่ร่อนอีกต่างหาก
ส่วนตัวรู้สึกไม่พอใจแทนน้องชาย
ขอยืนยันว่าน้องชายไม่ใช่คนเร่ร่อน

แต่เขาชอบปั่นจักรยานไปเก็บของเก่า
หารายได้เลี้ยงตัวเองไม่อยากจะรบกวนคนอื่นในครอบครัว
ส่วนที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าทำไปเพราะป้องกันตัว
พี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่เชื่อนะคะ
ว่าเหมือนเตรียมการไว้ก่อนหรือเปล่า

แต่กลายเป็นว่าคนเดียวทำร้ายคนปางตายสามคน
อยากให้ตำรวจพิจารณาถึงพฤติการของคนที่ก่อเหตุด้วย

ที่เกิดเหตุนะคะครับก็ให้ข้อมูลมาว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
หนึ่งในกลุ่มคนเจ็บวิ่งมาขอความช่วยเหลือตอนนั้นอยู่ในสภาพเลือดอาบ
ริ่มเลือดไหลออกมาจากศีรษะเยอะมากพอถามก็เลยรู้ว่า
ดื่มเหล้ากันเสียงดังคนข้างห้องไม่พอใจ
เป็นเหตุให้ทะเลาะกันบาดเจ็บไปสามรายเจ้าของร้านบอกว่า
เขาก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่อะค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย
กลุ่มคนในห้องเช่าเวลาเมาทีไรก็ทะเลาะกันบ่อย
บางครั้งทะเลาะกันเองด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะนะ
ส่วนนายพิมลกับนายศักดาไม่ถูกไม่ถูกกันทะเลาะกันบ่อยอยู่แล้ว
ก็เลยมองว่าครั้งนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันบ่อย
จนสุดทนแล้วก็มาก่อเรื่องแบบนี้
กวนน่ะใช่ไหม แล้วคนก่อเหตุนะคะ เห็นบอกว่าเคยมีปัญหากับคน ที่เสียชีวิตมาตลอดเลย อ่าเขามี เขามีปัญหามา ตลอดสะสมอะ เคยมาทะเลาะกันให้เห็นไหม ส่วนมากเขาข้างในเขาก็เขาก่อนมันก็ เมื่อปีแล้วมันก็แทงกันไปเที่ยงแล้วแต่มันแต่มันพวกกันไง พวก กันที่ว่า ก็ในชุดนี้น่ะแต่ว่ามันในวงเดียวกัน อืม กลุ่มนี้ไหมคะ
แต่ที่ที่เกิดเมื่อคืนเนี่ย มันจะไปพวกหนึ่งเขาทำงาน
คุณผู้ชมคะล่าสุดเมื่อช่วงเย็นตำรวจสพเมืองตราด
ได้เชิญลูกสาวของนายศักดาผู้ก่อเหตุมาให้ปากคำเพิ่ม
ลูกสาวอยู่ที่จันทบุรีนะคะไม่ได้อยู่กับพ่อ
พ่อเนี่ยมาทำงานเป็นคนงานก่อสร้าง
ขาซ้ายพิการต้องใส่ขาเทียมแต่ก็เขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้
พ่อเคยโทรศัพท์ไปเล่าให้ฟังว่าข้างห้องดื่มเหล้าเสียงดัง
ทะเลาะกันบ่อยลูกสาวก็เลยบอกว่าพ่อคงทนไม่ไหว
ถือเหล็กไปแต่ไม่รู้ว่าไปตีเนี่ยตีในห้องหรือว่าตีนอกห้อง
ซึ่งนายศักดาผู้ก่อเหตุก็ถูกตำรวจควบคุมตัวเข้าห้องขังนะคะ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าทำไปเพราะโมโห
คือเจ้าตัวก็บอกว่าเหมือนกับผู้เสียชีวิตด่าเขา
ด่าบุพการีเขาท้าทายเขา

อยากขอโทษที่ทำให้เขาถึงขั้นเสียชีวิต
ผมทนไม่ไหวเพราะเขาเมาเขาด่าผม ทำทำทำทำทำลาย ทำเป็นเป็นปีมาแล้วครับ เขาพยายามจะทำร้ายร่างกายเรา มานานแค่ไหนแล้วอะ
ผมอยากจะขอโทษ คนตายว่าผมทำผิดไปแล้วผมผมโมโหจัดผมทนไม่ไหว ทีนี้สรุปตำรวจก็เลยบอกว่า